ยังคงอยู่กับข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะคะวันนี้วันอาทิตย์แล้ว
เบรกนี้มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนักเรียนช่างฝีมือทหารกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ไปเรียนเป็นส่วนหนึ่งของทหารแล้วชื่นชอบชื่นชอบปืนมากเลยนะคะ
แม้ว่าจะลาออกมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ยังสะสมปืนอยู่นะคะ
นอกจากสะสมแล้วยังยิงขึ้นฟ้าด้วยเพื่อเป็นการทดสอบว่าสิ่งที่ตัวเองสะสมอยู่
มันยังใช้การได้ดีอยู่หรือเปล่า อ่าแต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาโอ้โหอกสั่นขวัญแขวน รักปืนมาก
มันยิงขึ้นฟ้ามันก็ต้องตกลงมาถูกไหม ใช่ค่ะแล้วตกที่ไหนล่ะคะทีนี้
ไม่รู้ไปถกที่ไหนเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
เยาวชนชายอายุสิบแปดปีค่ะเป็นอดีตนักเรียนช่างฝีมือทหารนะคะ
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีและตำรวจภูทรหนองจอก
ไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักนะคะบ้านพักเขาอยู่ตำบลปึกเตียนอำเภอท่ายางค่ะ
เมื่อวานนี้เองนะคะ จุดที่มาคือเขายิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัด
อกจากนี้มีกระสุนปืนจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในห้องพระนะคะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ไปพบเครื่องมืออุปกรณ์ที่คาดว่าจะเอามาใช้ดัดแปลงประดิษฐ์อาวุธปืนด้วย
ส่วนหลังคาบ้านเจอรอยกระสุนปืนหนึ่งจุดค่ะ
รวมทั้งพบยุทโธปกรณ์อย่างกระเป๋ากระติกน้ำเข็มขัดทหารรองเท้าอาร์มและเครื่องแบบทหารอีกจำนวนหนึ่งในบ้าน
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าเคยศึกษาในโรงเรียนช่างฝีมือทหารที่กรุงเทพสองปี
จากนั้นลาออกกลับมาอยู่ที่บ้านเฉยแต่มันชื่นชอบไปแล้วนะคะ
เขาย้ำแบบนี้นะเขาบอกเขาชอบมากเขาก็เลยเก็บสะสม
แต่บางทีก็ทดลองยิง ยิงไปหลายนัดด้วย
กระทั่งชาวบ้านร้องเรียนและให้เจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มนะคะ
มันไม่ใช่ปั้งปั้งปั้งปั้งอย่างนี้นะ ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งอย่างนี้นะน่ากลัวนะได้ยินนะ รัวเลย
แล้วก็ตกใส่บ้านคนมั้ง นั่นน่ะสิคุณชอบปืนได้
แต่คุณจะยิงขึ้นฟ้าแบบนี้ไม่ได้ นะคะอันตรายนะ ไม่ได้